คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนท้องถนน

เมื่อรถสองคันเหมือนตีคู่กันมาแล้วก็มีเรื่องกันอยู่

นะครับ ตอนนี้พยายามที่จะทุบรถนะครับ แล้วก็ปาดหน้านะครับ ไหวไหมเจ้าจ้าครับช่วยดูด้วยนะครับ หนึ่งสองครับ ไหวไหมจ่าจานมีชี้หน้าด้วยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีมาฟาดรถนะครับ
ขับไปข้างหน้าไปถ่ายหน้ามันนี้เดี๋ยวแจ้งตำรวจข้างหน้าเลยครับ เข้าป้อมแจ้ง
ตำรวจข้างหน้าเลยไม่ต้องยุ่ง พยายามหาเรื่องไม่หยุดนะครับ

ทุบรถผมด้วยนะครับ แตกด้วยนะครับ

จริงมันมีเรื่องราวที่รถทั้งสองคันจอด
แล้วก็คนที่ขับรถมาตีคู่เนี่ย

มาทุบรถคันที่เขากำลังถ่ายอยู่เนี่ยคุณ

เส้นทางของจังหวัดพังงานะครับ
นายสุภาชัยชัยแหม่งอายุสี่สิบปี
ชาวจังหวัดกระบี่ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะ
คันที่ถ่ายด้วยมือถือนี้ไว้นะครับ

มีเขาหนึ่งคนแล้วนะเป็นคนขับ
แล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสามคน
ขับรถกลับจากทำงานในพื้นที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะครับ
แล้วก็จะไปทำงานต่อกันเส้นกระบี่ไปที่กระบี่
ก็ใช้เส้นทางตรงนี้ถนนเพชรเกษมสายภูเก็ตพังงา
แต่ทีนี้ครับพอขับมาถึงเขตตำบลกะไหลที่อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
มีรถกระบะติดคอกเหล็กนี่คันนี้ฮะ
ทะเบียนเนี่ยเขาพูดชัดเจนเลยบใบไม้จอจานหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งพังงา
ขับตามด้านหลังมาแล้วก็กระพริบไฟสูงใส่
เหมือนจะไล่แล้วก็ขอแซง
ตอนนั้นนะฮะนายสุภาชัยบอกว่าผมก็ขับรถเลนขวา
ผมก็รู้ว่าคันข้างหลังอยากจะแซง
แต่มันเป็นจังหวะที่ผมเบี่ยงซ้ายหลบไม่ได้
เพราะผมต้องเร่งเครื่องเพื่อจะแซงอีกคันหนึ่งเหมือนกันนะครับ
แล้วกระบะคันนี้ก็จี้ท้ายผมตลอดเวลาเลย
ผมก็เร่งเครื่องหนีเหมือนกันเพราะกลัวมันจะชนท้ายนะครับ
พอดีมีจังหวะได้ผมก็เลยขับหลบซ้ายให้กระบะคันนี้แซงไปนะครับ
แล้วทีนี้นึกว่าจะแซงแล้วก็จบไปนะคุณนะ

มันไม่จบครับ รถกระบะที่แซงไปได้นั้นชะลอรถ อืม
แล้วเหมือนพยายามจะให้เหมือนรถของเขาเนี่ยทิ่มตูดนะคุณ นะครับ
ทีนี้ฮะก็ยังมีการชะลอรถแบบนี้ไม่ยอมให้เขาแซง
และยังขับปาดหน้าไม่หยุดเลยนะฮะ
สุดท้ายเขาก็มาขับปาดหน้ารถของผมให้รถของผมหยุด

ผู้ชายที่ลงมาจากรถกระบะคอกสูงเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่

แต่ทีนี้ถามว่านายสุประชัยกับเพื่อนที่อยู่กันสามคนในรถเนี่ย

ไม่กล้าหรอกกลัวมีเรื่องเพราะกลัวเขาจะมีอาวุธนะครับ
แล้วก็เป็นจริงคนขับรถกระบะคอกเหล็กสูงเนี่ย
เดินไปหยิบท่อนเหล็กมาแล้วเอามาทุบกระจกรถเขาเนี่ย
ทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังจนมันพังเสียหายแบบนี้
เขาก็นึกว่าจะจบกันไปแล้วนะคุณ
รถเขาก็เสียหายตัวเขาก็ตกอกตกใจกันเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าหลังจากออกรถกันทั้งสองคัน
รถกระบะคอกสูงยังทำพฤติกรรมในการขับปาดไปปาดมา
ขับหาเรื่องเขาจนกลายเป็นคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะทางด้านของนายสุประชัยเนี่ย
เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจสพตะกัวทุ่ง
เพื่อจะเอาผิดกับคนขับรถกระบะที่มีคอกเหล็กคันนั้นนะครับ
แล้วก็คุณสุภาชัยเขาก็สะท้อนถึงเรื่องของการโทรไป
เลขหนึ่งเก้าหนึ่งนะคุณนะคือตอนอยู่ในรถติดต่อหนึ่งเก้า
แต่ไม่เห็นมีตำรวจเนี่ยโผล่มาช่วยสกัดสักทีนะฮะ
ทำให้รถคันนั้นก็หนีไปได้แล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงในท้องถนนเนี่ยนะครับ
ล่าสุดที่สพตะกัวทุ่งผู้เสียหายและผู้ก่อเหตุ
ได้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีแล้วทั้งสองฝ่ายนะ
โดยเบื้องต้นนะครับฝ่ายผู้เสียหายต้องการให้ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ชดใช้ค่าเสียหายกับรถที่มันพังเนี่ยกระจกแตกนะฮะ
ฝ่ายผู้เสียหายเองนะครับก็ บอกว่าอยากให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่าง
อยากให้ผู้ใช้รถใช้ถนนมีน้ำใจให้อภัยต่อคนที่ใช้ถนนร่วมกัน
อย่าเอาแต่อารมณ์มาตัดสินเหตุการณ์นะครับด้วยการทำร้ายทำลายทรัพย์สินของคนอื่นนะครับ